เชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของคุณแม่วัยใส
เกิดขึ้นนะคะนอกจากเกิดขึ้นแล้วเนี่ยบางคนไม่เลี้ยงต่อ
คลอดออกมาแล้วเอาไปทิ้งเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะที่จังหวัดสงขลาค่ะ
เป็นคุณแม่วัยรุ่นเอาลูกที่เพิ่งคลอดได้เพียงห้าวัน
ไปทิ้งท้ายรถกระบะคันหนึ่งซึ่งจอดอยู่หน้าโรงพยาบาลสงขลา
นครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
คนที่มาเจอเด็กก็คือเจ้าของรถเข้าโรงพยาบาล
แล้วออกมาจะเอารถจะขึ้นรถ
ใช่ค่ะพอไปดูอ้าวตกใจเรียกให้คนมาช่วยนะคะ
แต่ว่าอย่างแรกที่เขาทำคือพาเด็กส่งโรงพยาบาลก่อนนะคะ

ตอนนี้เด็กสภาพร่างกายแข็งแรงดี
แต่ว่าตามหาแม่อยู่
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นนะคะ

คือตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าดูท่าแล้วนะน่าจะลังเลอยู่
คือแบบจะเอาไปวางดีไหม

แต่ว่าสุดท้ายก็ปีนขึ้นหลังรถกระบะไป

หน้าโรงพยาบาลสงขลานครินอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
เป็นภาพขณะที่หญิงสาวคนหนึ่งค่ะ
อุ้มทารกในอ้อมกอดป้วนเปี้ยนวนเวียนรอบรถกระบะสีแดงคันนี้
ที่จอดใกล้ป้ายรถโดยสารหน้าโรงพยาบาล
วนไปวนมาอยู่หลายหลายรอบเหมือนกันนะคะ
และบางช่วงก็มีนั่งพักแต่ยังอุ้มลูกอยู่นะ

แต่ว่าสุดท้ายก็เอาลูกไปวางท้ายรถกระบะนะคะ

ตัดสินใจปีนขึ้นไปท้ายรถกระบะวางเด็กลงไป
แล้วหลังจากนั้นรีบเดินหนีออกไปเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตามกล้องวงจรปิดที่บันทึกไว้ได้
คือช่วงเวลาห้าโมงเย็นของยี่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
นายเจริญสุธิตานุกูลนะคะเป็นคนขับรถตุ๊กในบริเวณหน้าโรงพยาบาล
เล่าเหตุการณ์วันที่เกิดเหตุให้ฟังค่ะ
เขาบอกว่าเจ้าของรถกระบะเป็นคนไปพบเด็กนอนร้องอยู่ท้ายรถกระบะ
ตอนที่จะกลับมาเอารถได้ยินเสียงเด็กร้องเนี่ยนะคะ
ก็เลยแจ้งรอปภของโรงพยาบาลให้เข้ามาช่วยกันดู
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที
พบว่าทารกน้อยคนนี้อายุห้าวันเท่านั้นเอง
แต่ว่าล่าสุดอาการปลอดภัยนะคะแจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบเพิ่มเติมอีกทีค่ะ

ด้านตำรวจว่าอย่างไรตำรวจบอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
จากเห็นพฤติกรรมที่ชัดแล้วหน้าก็เห็นชัดด้วย
สรุปแล้วตอนนี้ทราบตัวคุณแม่รายนี้แล้วนะคะ
เป็นชาวอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
ชื่อเล่นว่าน้ำอายุยี่สิบปีและ
ทางญาติก็ติดต่อมาที่ตำรวจที่ตำรวจสภคองหงแล้วนะคะเพื่อที่จะขอรับเด็กทารกนี้กลับไปดูแล
อย่างไรก็ตามแม้ว่าญาติจะนำตัวเด็กกลับไปแล้ว

ตำรวจบอกต้องดำเนินคดีกับผู้เป็นแม่นะคะ

จะเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหาภายหลังต่อไปค่ะ
จริงมีหลายหน่วยงานนะคะที่เขารับปรึกษากรณีแม่ไม่พร้อมที่จะดูแลบุตร
ลองไปปรึกษาดูถ้าเกิดเจอกรณีแบบนี้
นำเด็กมาทิ้งแบบนี้ก็แบบโชคดีมีคนไปเจอก่อนนะ

สมมุติว่าเขาโตขึ้นมาแล้วไม่มีแม่เนี่ยอนาคตเขาจะเป็นยังไง